ติดตามข่าวกับเจาะประเด็นกันต่อนะคะ

ก็เลยส่งผลให้ทางกรรมการบริหาร

เพราะว่าลาออกไปเกินกึ่งหนึ่งนะคะ
ก็ทั้งหมดเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นการบีบให้พยายามเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรค
หลังจากที่เคยมีความพยายามทำแบบนี้มาแล้วนะคะ

กรรมการบริหารภักดิ์พลังประชารัฐจำนวน สิบแปด คน

เพื่อลาออกจากตำแหน่งกรรมการบริหาร

ทำให้กรรมการบริหารพักทั้งหมด สามสิบสี่ คน
ต้องพ้นจากตำแหน่งด้วยตามข้อบังคับพรรค
เพราะจำนวนคนที่ยื่นลาออกเกินกว่ากึ่งหนึ่ง
และต้องเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ภายใน สี่สิบห้า วัน
โดยรายชื่อที่ลาออกล้วนเป็นกลุ่มที่ก่อนหน้านี้
มีข่าวความพยายามเดินเกมเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรค
และสนับสนุนให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพักแทนนายอุตมะสาวนายน
เช่นนายนัทพลทีพสุวรรณ นายพุทธิพงศ์ปุณกัน

นายภัยบูลนิติตะวันรักษาการรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐระบุ
หลังจากนี้รักษาการหัวหน้าพักต้องเรียกประชุมกรรมการบริหารพักโดยเร็ว
เพื่อเร่งจัดประชุมใหญ่เลือกตั้งกรรมการบริหารพักชุดใหม่
ส่วนการลาออกถือเป็นธรรมดาที่พักการเมืองต้องปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสม
เชื่อว่าชุดใหม่จะทำให้พรรคเข้มแข็งขึ้น เมื่อลาออก สิบแปด ท่าน ก็จึงเป็นเห
ตุให้จำนวนกรรมการบริหารพรรคว่างลงเกินกึ่งหนึ่งของกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐทั้งหมด มีผลทำให้กรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ ทั้งคณะนะครับ ต้องพ้นจากตำแหน่ง ด้านนายอุตตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ

โดยยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงใดที่จะเกิดขึ้น

แต่ควรเกิดขึ้นในที่ประชุมใหญ่ของพัก
ในเวลาที่นายกรัฐมนตรีบอกให้หยุดปัญหาการเมืองไว้ก่อน
ยืนยันว่าไม่เห็นด้วยเพราะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม
ด้านนายกรัฐมนตรีก็ตอบถึงเรื่องนี้เช่นกัน
ว่าเป็นเรื่องธรรมดาของพรรคพลังประชารัฐ
ที่จะปรับเปลี่ยนคณะกรรมการบริหารพรรค
ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องมีการเลือกกันใหม่
พร้อมขอร้องอย่าเอาตัวเองไปเกี่ยวข้อง

ส่วนการปรับคอรมอยังไม่ถึงเวลาที่จะคิดเรื่องนี้
ขณะที่นายอนุสรเอี่ยมสะอาดโฆษกภักดิ์เพื่อไทยระบุ
ความขัดแย้งในพักพลังประชารัฐรอบนี้

รัฐธรรมนูลที่เคยทำให้บางกลุ่มได้ประโยชน์
ถึงเวลาได้รับโทษเกิดผลกระทบในทางลบ

เป็นหลักฐานสำคัญว่าการปฏิรูปการเมืองไม่มีอยู่จริง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน